ไปดูการทำงานของคณะพิจารณามารยาทวินัยและข้อประท้วงครับ
กรณีที่แฟนบอลของทีมตราด เอฟ ซี ไปปิดล้อผู้ตัดสินหลังเกมไทยลีกที่
เปิดบ้านแพ้ให้กับบุรีรำไปศูนย์ต่อหนึ่งแล้วก็มีการวอคเอาท์เกิดขึ้นนะครับ
จนเกมหยุดไปประมาณสิบห้านาทีแล้วจบเกมเนี่ย
แฟนบอลก็มาทำการปิดล้อมพุทธศิลป์นะครับก่อนจะมีการเคลียร์กันไปแล้วก็กลับด้วยดี
ล่าสุดเนี่ยคณะพิจารณานะครับก็สั่งปรับสโมสรตราด หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับ
จากความผิดกรณีที่ทีมสตาฟนั้นมีการชักนำให้เกิดการวอคเอาท์จำนวนสามคน
ละสองหมื่นบาทรวมเป็นหกหมื่นบาทแล้วก็มีการทำให้เกมหยุดชะงักอีกสามหมื่นบาท
กองเชียร์มีการตะโกนด่าทอผู้ตัดสินนะครับโดยอีกหนึ่งหมื่นบาท
กองเชียร์มีการคว่างปลาสิ่งของนะครับโดนอีก สามหมื่น บาท
แล้วก็ความบกพร่องด้านการรักษาความปลอดภัยโดนอีก สามหมื่น ครับ
ส่วนประเด็นเรื่องของการทำหน้าที่ผู้ตัดสินใช้เลิกงามสมเนี่ยนะครับ
ก็จะมีการส่งเรื่องให้คณะประเมินผู้ตัดสินพิจารณาต่อไปคาดว่าจะทราบผลในสัปดาห์นี้ครับ